ต่อหน่อยนะคะสำหรับเรื่องราวที่เริ่มต้นจากที่ผู้ชายคนนึง
ไปเจอกระดูกแปลกสามชิ้น
เอากลับมาบ้านแต่ไม่บูชา
แม่ฝันแปลกแล้วแม่ไปบูชา
สุดท้ายผู้ชายคนนี้มีอาการแปลกคืออยู่ก็ลุกขึ้นมารำ
อยู่ก็มีอาการเกร็งแบบนี้ค่ะ
ทุกวันพระกับวันโกน
แล้วเขาบอกที่หลังเนี่ยมีเกล็ดขึ้นด้วยนะ
เป็นลายลายเหมือนเกล็ดมังกรเหมือนเกล็ดพญานาค
ตอนนี้แม่กลายเป็นร่างทรงไปแล้วด้วย

ไม่รู้เลยว่าเป็นอะไรเพราะไปหาหมอแล้วหมอบอกไม่ได้
ตามสัญญาหมอปลาลงพื้นที่ไปแล้วนะคะ
วันนี้หมอปลาลงพื้นที่ไปหานายมณฑลผู้ชายคนเมื่อสักครู่นี้ค่ะ
ไปดูเลยว่าตกลงมันเกิดอะไรขึ้นกันแน่นะคะ
หมอปลาไปพร้อมกับทีมงานไปพร้อมกับคุณน้ำฟ้าภรรยาหมอปลา

ใช่ไปที่ตำบลบ้านสวนอำเภอเมืองจังหวัดชนบุรีนะคะ
อันดับแรกหมอปลาเดินสำรวจหน้าบ้านเจอเลยพี่อุ๋ย เจอยัน อะไรฮะ
นี่เหรอ ยันควายธนูกับยันราหูค่ะหมอปลาถามก่อนเลยเอ้ยนี่อะไรอะ ครอบครัวบอกอ๋อเพิ่งเอามาติดเพิ่งเอามาติด เออ

เพิ่งติดเพิ่งติดหลังจากที่นายมณฑลมีอาการก็เลยเอามาติดกะว่าจะช่วยรักษาให้หาย
เพราะก่อนหน้านี้แม่บอกเขาไปเก็บกระดูกมาสามอันใช่ไหม

แต่เอาไปคืนแล้วกระดูกจากแถวชายทะเล
เอาไปคืนเพราะว่าหมอศัยศาสตร์ที่อ่างทองบอกให้เอาไปคืนซะแล้วจะดีขึ้น

แต่ก็ไม่ดีขึ้นนะคะเขาก็เลยเอายันควายธนูกับยันราหูมาติด

ทีนี้หมอปลาไปดูข้างในบ้าน

ทำพิธีตรวจสอบวิญญาณสัมภเวษีทุกอย่างเลย

ถือว่าเจอไหม เจอไหม

น้ำตาไม่ไหลไม่หาวไม่อ้วกไม่อะไรเลย

ห้องพระปลอดภัย
ทีนี้พอพูดถึงกระดูกยักษ์เนี่ยถามนายมณฑลเรื่องกระดูกยักษ์

จากที่เมื่อกี้ยังคุยดีอยู่เลยนะตอนที่คุยเรื่องยันหน้าบ้านอะ
ยังดูล่าเริงอยู่พอถามเรื่องกระดูกปุ๊บ

หมอปลาก็เนี่ยให้ลองเอายกขายกอะไรซิ

ทางขวานี่คือกระดูกที่เขาเก็บมาตอนแรก
แล้วก็เอาไปคืนที่เดิมอะนะคะครับ หมอปลาไปดูตำหนักด้วยนะ
ตำหนักที่ตอนแรกมีการสร้างเอาไว้สำหรับบูชากระดูกยักษ์ที่ให้คนเข้ามากราบไหว้ค่ะ
หมอปลาบอกไม่เจอ หมอปลาไม่เจออะไรเลยแม้แต่อย่างเดียวค่ะ
เลยบอกเอ้าไปดูให้ถึงที่เลยละกัน นี่
ไปดูจุดที่เจอกระดูกยักษ์สามชิ้นดีกว่าต้องเดินเท้าเข้าไปเนี่ยกิโลนึงได้นะคะ
นี่นี่ไม่เก็บมาจากตรงนี้นะ นี่นี่นี่หมอปลาเดินมาแล้วพอไปถึงปุ๊บ
ไปหยิบกระดูกมาเลย แต่ว่าไม่ได้หยิบชิ้นใหญ่มานะคะหยิบแค่บางส่วน
ที่มันแตกเป็นชิ้นชิ้นอะครับหมอปลาไม่ได้หยิบขึ้นมาดูอย่างเดียวนะ
หยิบมาดมด้วย จริงเอาดูเดี๋ยวดูหมอปลาหยิบขึ้นมาดมอะ
ทั้งดูทั้งดมเลย มีอาการไหม ไม่มี ไม่มีอาการอะไรเลยอะค่ะ
แล้วเขาเป็นอะไรนี่นี่ดมแล้ว เออเนี่ยดูหน้าหมอปลาเห็นไหมล่ะ
ไม่หาวไม่อ้วกไม่อะไรทั้งนั้นเลยไม่มีอาการหมอปลาเลยบอกมณฑล
เปิดหลังสิ ที่บอกหลังมีรอยเกล็ดพญานาครอยเกล็ดมังกรอะ เออ
เผื่อมันอยู่ในตัวมณฑลไงเปิดรังสิเอาขอดูหน่อยนี่นี่
เกล็ดที่เหมือนพญานาคลอยเกล็ดที่เหมือนมังกร
หมอปลาเอามือจับเลยนะ รูปเลยนะ ไม่มี เป็นยังไง
ไม่รู้สึกอะไรอีก ไม่รู้สึกจะถูจนหลังเขาจะแดงแล้วน่ะ
ไม่มีอะไรเลยไม่รู้สึกอะไรเลย พี่มณฑลต้องทาครีมบ้างนะ
อาจจะต้อง ขัดถูอะไรอย่างนี้ไหม หมอปลาเลยว่าไงรู้ไหมคะ กร้านเชียว
ว่ายังไงฮะ สงสัยจะวิทยาศาสตร์ ต้องไปทางวิทยาศาสตร์เลยใช่ไหม
ทางการแพทย์แล้วแหละเพราะหมอปลาบอกดูจากร่างกาย
เอาเอาจากที่ตามองเห็นแล้วกันนะครับมันอาจจะเป็นอวัยวะภายในอะไร
ทำงานผิดปกติหรือเปล่าตับไตถุงน้ำดีอะไรอย่างเงี้ยเลย
อาการผิดปกติไหมแต่ญาติญาติบอกไม่จริงอะหมอปลา
อืมก็พาไปหาหมอมาแล้ว ตรวจสุขภาพอย่างละเอียดแล้ว
หมอก็พูดเหมือนหมอปลานี่แหละ คือไม่เจออะไรเลย
พี่เข้าใจไหมผมผมไหมพี่ มันไม่ใช่ผี มันไม่ใช่ มังกร
มันไม่ใช่พญานาค แต่มันคือวิทยาศาสตร์
แม่เขาบอกว่ายอมกลับไปไปบ้านได้ไหมได้พี่มันไม่มีอะไรเลย
เอาที่แม่สบายใจเพราะแม่คิดว่าเขาให้โชคลาภแม่
เอาที่แม่บูชาแต่ว่ามันไม่มันไม่มีพิษมีภัย
แต่ว่าผมบอกว่าบูชาพวกนี้มันไม่รวยหรอก
เราก็อยากจะหายเราก็อยากจะรู้ว่าเออตัวเองมันเป็นอะไรไหม
ไม่ใช่แบบนี้แบบนี้มันมองว่าเหมือนคนบ้า
ใช่ป่ะแต่ผมคุมตัวเองไม่ได้ผมไม่รู้
เข้าใจแล้วนะเขาเรียกหูแว่ว เออ
เป็นกันเยอะพี่เป็นกันเยอะไม่ไม่ใช่ว่าเป็น
ถามว่าผมกลัวไหมผมไม่กลัวหรอกผมเฉย
จริง แต่คนที่กลัวคือคนในครอบครัวไง
คนในครอบครัวกลัวพี่น้องกลัวเราจะเป็นอะไรอย่างนี้
พี่ขอโทษปั๊บอย่างเอากัญชามาสี่ห้าอย่าง
สูบปั๊บรู้ไหมนี่คือของนอกของไทยรู้เลยไหม
รู้เลยมา แล้วผมเอาไม่เมาด้วยมา
เป็นอาจารย์อันนี้เขาเรียกอาจารย์แล้วครับ คือ
คุณผู้ชมมาถามมาเยอะมากว่าเอาจริงดีดหรือเปล่าเสพอะไรมาไหม

คือเขาไม่ได้เสพยาแต่สูบกัญชาอย่างเดียว
หมอปลาบอกโทษนะหมอปลาก็ได้ข้อมูลนี้มาไง
คือพี่มณฑลเนี่ยเขาบอกเขาไม่ดื่มเหล้า
เขาไม่เสพยาเสพติด ไม่เลย

หมอปลาเลยบอกเออโทษโทษ แล้วดูตอนคุยนี่
นานจะเห็นหมอปลาหงอยนะเนี่ยดูหงอเชียว
ออกรถไม่เท่าเขาเลยแต่ก็ยังถามนะ
อยากรู้คือถ้าเอามาเนี่ยสี่ห้าอันเอามาให้สูบ
รู้เลยไหมอันไหนของไทยอันไหนของนอก

ป้าบอกอาจารย์เรียกอาจารย์แล้วจุดนี้

ครอบครัวบอกว่าเดี๋ยวพาไปหาหมอตรวจร่างกายอย่างละเอียดอีกครั้งก็แล้วกัน

หมอปลามาเนี่ยอย่างน้อยสบายใจแล้วว่าเออมันไม่ใช่สัมภเวษีไม่ใช่ผีไม่ใช่อะไร
ก็ลองไปดูแล้วกันว่ากัญชานี่เกี่ยวไหม

ตรวจให้ละเอียดอีกบางทีอาจจะสื่อสารไม่เข้าใจคุยกับหมอให้ชัดเจน